ความคืบหน้าด้วยกรณีที่โลกออนไลน์

เด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งถูกเพื่อนชาย
หลอกล่อไปให้กลุ่มเพื่อนหญิง
ตบตีเธอจับเธอขังไว้ในห้อง
แล้วก็พยายามบังคับให้เธอถอดเสื้อด้วยนะครับ

บอกรับไม่ได้จริงกับความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ไปดูคลิปนี้สักนิดหนึ่งก่อนครับ
อันนี้เป็นจริงคลิปมันมีสองคลิปนะฮะ

จับเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่คนนี้ขึ้นมาบนห้อง
แล้วก็มีการพูดคุยอะไรก็ตบหน้าเข้าไป

รุมตบอยู่ที่หนึ่งชั้นล่างตรงนี้
รุมตบรุมตีอะไรกันอยู่ตรงนี้นะฮะ

คนก็บอกเป็นความรุนแรงเหลือเกิน
เพราะว่าเท่าที่เห็นยังเด็กกันอยู่ทั้งหมดเลย
ทั้งคนที่ถูกตบทั้งเด็กหญิงที่รุมตบ
แล้วก็มีเด็กผู้ชายที่อยู่ในที่เกิดเหตุตรงนี้ด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปพูดคุยเลยนะ
กับเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีซึ่งเป็นคนที่ถูกรุมตบหน้า
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้ชายชื่อเออายุประมาณสิบห้าปี
ก็นามสมมุตินะได้โทรมาบอกกับเธอ
บอกว่าเอเนี่ยเขาทะเลาะกับนางสาวตะวันอายุยี่สิบปี
ซึ่งนางสาวตะวันก็เป็นคนที่ตบเธอตามในคลิป

แล้วทีนี้เอก็จะมาขอนอนค้างที่บ้านของเด็กหญิงวัยสิบสี่
แต่ว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ก็ปฏิเสธไป
บอกว่านอนค้างไม่ได้หรอกไม่สะดวกนะครับ
แต่ทีนี้เอออกอุบายบอกว่า
งั้นเธอช่วยพาไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งได้ไหม

ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปอีกบ้านเพื่อนคนหนึ่งนะครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเอ
แต่ปรากฏว่าเอ ไม่ได้พาไปที่บ้านเพื่อนอีกคนที่จะไปนอนค้าง
แต่ดันพาไปหากลุ่มเพื่อนซึ่งมีผู้ชายแปดคน

ในนั้นรวมถึงนางสาวตะวันอายุยี่สิบปีด้วยนะฮะ
จากนั้นนะครับเด็กหญิงวัยสิบสี่ก็โดนตบหลายที
และมีการพยายามที่จะถอดเสื้อเธอออกด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ ในวันเดียวกันก็มี
แต่ปรากฏว่าพาไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
แล้วก็ทุบตีแล้วก็ตบเธออีกครั้ง
ถึงได้บอกว่ามันเป็นสองคลิปถูกต้องไหมฮะ
ในวันเดียวถูกหลอกออกไปสองที่
ถูกตบสองสามครั้งนะฮะ
แล้วก็บอกว่าจะตบอีกห้าที
แต่จะไปตบตรงที่ทิ้งขยะของหอพัก

หมายถึงว่าตบจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วจะไปอีกที่หนึ่งด้วย

เธอก็เลยวิ่งหลบหนีตรงจุดนั้นนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เธอโดนล่อลวงไปตบเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
บอกว่ามันน่าจะเกิดจากการที่เธอไปยืมกางเกงเพื่อนมาใส่

เมื่อคนชื่อตะวันมือตบอายุ ยี่สิบ ปีรู้เรื่องเข้า

สาเหตุมันเกิดมาจากกางเกงเนี่ยนะฮะ
ค่ะแต่ต้องบอกนะกางเกงนั้นไม่ใช่กางเกงของคนที่ชื่อตะวัน

ใช่นะครับเพราะว่าเธอก็ยืมของเพื่อนอีกคนนึง

เธอก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร
หรือว่าตะวันเนี่ยจะมาแก้แค้นแทนเพื่อนเจ็บใจแทนเพื่อนอะไรหรือเปล่านะฮะ
ก็ไม่ให้ออกค่ะจนกว่าเขาจะตบเสร็จ
แล้วเขาก็พาออกไปนอกห้องก่อน
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปตบอีกห้าที
เขาจะไปตรงที่ทิ้งขยะของตึกนั้น

เดินเดินตามหลังเขาไปก็ชะลอให้เขาไปกันให้หมดแล้วหนูก็ลงจากตึกมาก็กลับบ้านหนีกลับบ้านค่ะ
คือไม่อยากโดนตบแล้ว
ส่วนทางด้านของตะวันนะฮะสาวมือตบนะครับ
บอกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้
เพราะว่าน้องวัยสิบสี่ปีตะวันเองก็บอกว่าก็เพิ่งจะรู้จักนะ

ชอบพูดจาให้เกิดความขัดแย้งภายในกลุ่ม

หมายถึงว่าน้องวัยสิบสี่ชอบใส่ร้ายตะวัน

ยุโยงให้คนในกลุ่มเกลียดตะวัน
ตะวันก็เลยเจ็บใจล่อลวงเพื่อจะตบสั่งสอน
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกางกงกางเกงอะไรหรอกนะ

แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องความรุนแรงนะคุณนะครับ
ยายของเด็กวัยสิบสี่ปีที่ถูกรุมตบ
ก็บอกว่าทางครอบครัวรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะรุนแรง

ก็เลยยิ่งเห็นในคลิปอะไรแบบนี้
เห็นว่าหลานถูกตบมันรับไม่ได้จริงนะฮะ
ก็เลยต้องแจ้งความไว้ที่สพเมืองสมุทรสาคร
เพื่อเอาผิดกับคนที่รุมทำร้ายร่างกายหลานสาว
เรื่องต้นตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเด็กหญิง
อายุสิบสี่ปีผู้เสียหายแล้วก็สอบปากคำญาตินะครับ
ก่อนที่จะเรียกตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาสอบปากคำ

โดยทางญาติก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะครับ
ส่วนคลิปเนี่ยใครถ่ายมันหลุดออกมายังไงอะไรก็ ก็ต้องเรียกมาสอบสวนต่ออยู่ดีฮะ